เบรกนี้ค่ะมาดูเรื่องราวของคุณอ้ำอธิชาตินะคะที่เป็นผู้จัดป้ายแดงเลยค่ะ
แล้วก็จัดทำละครเรื่องเจ้าเวหาเป็นซีรีส์นั่นเองค่ะ

คือคดีความนี้ก็ฟ้องกันไปนะคะเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนปีก่อนค่ะ
ซึ่งศาลก็ได้มีการนัดสืบพยานฝ่ายโจทย์เป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้
เวลา สิบสามนาฬิกาค่ะที่ศาลอาญารัชดา
โดยทั้งสองฝ่ายค่ะต่างก็ส่งทนายความนะคะมาเป็นตัวแทนขึ้นศาล
ซึ่งปริยพลกมลศิลป์ค่ะทนายฝ่ายโจทย์
ก็ได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะคะว่าศาลได้สืบพยานไปได้เพียงแค่หนึ่งปาก
โดยเป็นนักข่าวจากสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งค่ะ
แต่ก็ไม่สามารถที่จะให้รายละเอียดอะไรในตอนนี้ได้นะคะ
เกรงจะผิดรูปคดีความค่ะ
แต่ก็จะมีการนัดไต่สวนเพิ่มเติมอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่จะถึงนี้
ซึ่งไม่มีอะไรที่ฝ่ายคุณอ้ำนะคะจะกังวลใจเลย
พร้อมเผยว่านักแสดงหนุ่มอย่างคุณอ้ำนะคะ
ให้เดินหน้าฟ้องเรียกค่าเสียหายหมินประมาท ห้าสิบ ล้านบาท
โดยจะไม่ยกฟ้องค่ะหากไม่ได้ข้อตกลงที่เหมาะสม
ซึ่งเคยมีการเจรจาก่อนนอกรอบแต่ก็ยังไม่ได้ข้อยุตินะคะ
ไปดูทางทีมทนายความของบูริบบอนบ้างค่ะ
จำเลยนะคะให้สัมภาษณ์เพียงสั้นว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้า

ซึ่งฝ่ายตัวเองก็ไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรค่ะ
วันนี้วันนี้ไต่สวนไปหนึ่งปากแล้วก็ศาลเขาทางฝั่งของฝั่งของโจทย์นะเขา
เขาขอเลื่อนไปวันที่ยี่สิบหกนะครับมิถุนา
ไม่มีความคืบหน้าก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะครับ
ก็คดีความยังอยู่ในชั้นศาลนะคะ ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่กล้าพูดอะไรมากมายกลัวผิดลูก
วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเดี๋ยวมารอฟังกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน